สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh
เขาไม่ใช่ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้โหนี่เสื้อเป็นหมุดนะ
เป็นหมุดไง เห็นไหมล่ะเหมือนโดนตอกย้ำอะไรมา ปักหมุดปักหมุด คนนี้ปักหมุด ต้องปักหมุดไว้ก่อน
เหมือนโดนตรึงอะไรสักอย่าง ไม่รู้ไงก็อาจจะตรึงแบบเตรียมขึ้นศาลอะไร ตรึงอะไรใครตรึงอีกอะ

ถ้าสมมุติโดนมันก็โดนด้วยกันเนี่ยแหละหนุ่ม

แต่ของเธอมีสองของฉันมีแค่หนึ่ง

ฉันไปมีสังคมที่ดีอะ พักผ่อน
ไปมีสังคมไปพบปะคนดี

เอาไปเรื่องแรกวันนี้นะครับเรื่องราวของ ก็เป็นประเด็นอีกแล้ว อะไรกัน น่ะ ไม่ใช่โดนประเด็นหรอก หล่อนไปแกงเขาไง หล่อนแกงหม้อใหญ่มาก อุ้ย ไม่ได้ไปอุ้ย
อำมหิตไม่เป็นแต่ว่าวันนี้สะกดเป็นเลยไหม อืมไหนเห็นไหมทุกวันนี้หล่อนก็ซึมซับความอำมหิตจากหนุ่มกรรชัยฉันอยู่ทั้ง
คนทำไมเธอไม่ซึมซับความบริสุทธิ์จากฉันไปบ้าง เอาอีกแล้ว
เข้าใจป่ะหล่อนบางทีมันต้อง นี่จริงๆถ้าไม่ออกรายการสุดอยากจะอยากจะใช้คำว่าถุยลงมือมา จริงๆเธอก็อย่า
หิตของเขาหามาได้ยังไงโตได้ยังไงโตมาเกิดจากอะไร ตอนเที่ยงอะอำมหิตแต่ตอนดึกๆอะซาดิส อุ๊ย

รายการนี้ก็คือแนวแบบว่ารวบรวมได้ความรู้
แต่ตอนเย็นของคุณแม่ล่ะ ดึกๆอะเป็นแนว ซาดิส ซาดิส สนองนิด โอ้เออนะ ซาดิสใช่ วันนั้น คุณซา ดิสจริงๆเมื่อ เมื่อคืนคุณไปพูดอะไร คุณไปพูด อะไร ว่าคุณซาร่าเนี่ยไม่ไปดีซาดิสยังไงวะโอ้โหเป็นข่าวเลยคุณ
ไม่ออกรายการคุณถ้าออกรายการคุณคุณจะต้องตั้งคำถามอะไรนะ นี่ไง แบบเอาเงินผัวเก่าไปเลี้ยงผัวใหม่เหรออะไรเงี้ยเอามันก็ soft ๆป่ะวะมันเป็นคำถามชาวเน็ต มันเป็นคำถามชาวเน็ต เป็นคำถามแบบตรงไปตรงมา เดี๋ยวนี้เป็นละ เดี๋ยวนี้เป็นละ โดนคดีไปนี่เป็นละ คำถามชาวเน็ตเดี๋ยวนี้เป็นละไม่ มันเป็นคำถามชาวเน็ตฉันก็เอาคำถามชาวเน็ตมา
เมื่อคืนคุณเลยพูดอะไร

หม้อใหญ่แกงเผ็ดเป็ดย่าง ถ้าไม่แกงก็เคี่ยวหนักอะ
เขาก็ได้มีการออกมาพูดนะฮะ

แล้วก็รู้สึกละอายใจแล้วก็ยินดีที่จะรับโทษทุกอย่าง
ต่อให้ติดคุกเธอก็ยินดีที่จะติด
เพราะว่าเธอยอมรับว่าเธอผิดจริง

เครียดไม่ไม่ก็คือพูดคำนี้เลย

มาเป็นคำตอบที่จะมาตอบเราเนี่ย

เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นเหมือนผ้าขาว
ที่เขาตอบนะเขาบอกว่าเด็กเหมือนเป็นผ้าขาว

มันใช้ไม่ได้ เออแล้วไม่ควรจะทำ

นะฮะอันนี้คือในมุมทางครูจุ๋มนะครับ

ก็เดินทางไปที่ทางสพชัยพฤกษ์

เพื่อที่จะดำเนินคดีกับทาง

สองคนที่เป็นพ่อแม่ของน้องเสือ นะครับในกรณีที่ทำร้ายร่างกายครูเขานะฮะ
ในวันที่เขาไปดูคลิปกันแล้วก็เกิดโทสะรู้แก่โทสะก็ไม่ไหวตบครูถีบครูไปนะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทนายเดชาก็คือพา

ไม่ใช่ไปพาไปฟ้องร้องพาไปแจ้งความให้ดำเนินคดีนะฮะ
ทีนี้พอหลังจากนี่นี่คือภาพเหตุการณ์วันที่ที่ทำร้ายร่างกายวันนั้นนะฮะ
ทีนี้ปรากฏว่าทางฝั่งของครูจุ๋มเองเนี่ยแกก็บอกว่า
เธอก็รู้ว่าตัวตัวเองเนี่ยมันผิดจริงๆ แล้วก็ไปทำลูกเขาจริงๆยอมรับจริงๆอะไรเงี้ย แต่บังเอิญว่ามีเหตุที่ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยไปแนะนำอืมอืม
นะฮะใช้คำว่าแนะนำผมก็ถามว่าแนะนำหรือบังคับ
เขาบอกใช้คำว่าบังคับไม่ได้ต้องใช้คำว่าแนะนำ
คือปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นในสังคมเกิดขึ้น
เพราะว่ามันมีคลิปอันหนึ่งเนี่ยหลุดออกมานะครับ
และในคลิปนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีคำพูดว่า
เหมือนกับหนูก็ทุกอย่างมันก็เหมือนกับบีบบังคับหนูอะไรอย่างเงี้ย
พอไปคำพูดคำนี้ไปก็เหมือนกับตัวเองเนี่ยใช้คำว่าบีบบังคับไป
ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเธออาจจะใช้คำพูดที่ผิด
ไม่ได้มีใครบีบบังคับเพียงแต่ว่าเป็นการแนะนำจากผู้ใหญ่บางท่าน

ตัวเธอเองเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมาว่า
อ้าวเราก็เจ็บไม่ใช่เหรอก็ทำไมไม่ไปแจ้งความล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์
ทางทนายเดชาเนี่ยก็เลยพาไปแจ้งความ
เธอก็บอกเธอก็น้ำท่วมปากเพราะเธอรู้สึกว่าเหมือนกับว่า
จริงแล้วก็โดนทางโรงเรียนเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่า
ตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
ตัวเธอเองก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเธอก็เลย
โอเคไหนก็ไหนก็เธอก็เลยไปแจ้งความ
แต่สุดท้ายแล้วเธอก็คิดได้ว่ามันไม่ควรจริง
ก็เลยต้องการประสงค์ที่จะไปถอนแจ้งความ
ปรากฏว่าไปถอนแจ้งความมันถอนไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินเป็นเป็นคดีอาญา
พอไปแจ้งแล้วแบบนี้เนี่ยมันมันถอนไม่ได้นะฮะ
ก็ปรากฏว่าแน่นอนว่าก็มีการ โทรปรึกษาทางตำรวจ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรถ้าคุณไม่คิดว่าจะไปเอาเรื่องเอาราวกัน
ก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าคดีนี้เนี่ยคุณต้องการที่จะยุติ
ไม่ได้ต้องการที่จะมาถอนฟ้องถอนแจ้งความ
ก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะ โต้แย้งอะไรกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ปรากฏเมื่อวานนี้ทางทนายเดชาก็บอกว่าได้มีการนัด
ครูจุ๋มเนี่ยนะฮะที่สพที่ที่ชัยพฤกษ์
ปรากฏว่าทนายเดชาเนี่ยไป แล้วครูจุ๋มเนี่ยไม่ไป

ในเมื่อก็นัดกันแล้วทำไมถึงไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะแกก็ไปยืนของแกนี่เห็นไหมแกก็ไปนะ
ทนายเดชาเสียเลยเนอะเสียจริงต้องงานนี้
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางคุณจุ๋มเขาก็ไม่ไป
เขาไม่ไปนะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณจุ๋มเขาก็มาออกในรายการ
วันนี้เขามาพูดบอกว่าเขาไม่ได้นัดทนายเดชานะ
แต่ทนายเดชาเป็นคนนัดเขาทนายเดชาเป็นคนนัดเขาแล้วเขาก็บอกไปแล้วว่าเขาไปไม่ได้
เพราะรถเขาเสียแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็อยู่อ่างทอง เขาอยู่บ้านเขาเขาไปไม่ได้ อืมเขากลับบ้านเขา
ทนายเดชาก็โทรก็มาก็ก็มีการต่อสายหาทนายเดชาก็คุยกันทนายเดชาก็สวนเลยบอกว่าไม่ใช่นะคุณจุ๋มต้องเลิกโกหกได้แล้วคุณเป็นคนนัดผมไปมีพยานยืนยันหลักฐานหลักฐาน
จุ๋มบอกจุ๋มไม่เคยชวนเพราะเมื่อคืนที่จุ๋มก็เดินทางไปที่สภเหมือนกัน แต่ว่าพอไปเห็นเนี่ยปรากฏมีนักข่าวเนี่ยรออยู่เยอะมากจุ๋มก็เลยกลับ อืม
ปกครองเนี่ยเขาก็ตั้ง ตั้งข้อสังเกตของเขาว่า
ในเมื่อโรงเรียนเนี่ยออกมาแถลงการ
ส่งมีใบแถลงการร่อนไปเลยว่า
โรงเรียนไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่ง

คือลักษณะพูดเหมือนทางจุ๋มไปแจ้งความเอง

ถ้าเกิดจุ๋มยังไม่พูดอย่างนี้อีกเดี๋ยวเขาจะฟ้อง

แต่ถ้าเกิดจะให้มาคิดหนึ่ง สอง สาม สี่ลองคิดดูดีๆว่า
ทนายอันนี้อันนี้ขอโทษนะพี่เดชาพูดตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะฮะ

ทนายเดชาเนี่ยได้มีการออกมาประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่า
เมื่อวันอาทิตย์ไปรับตำแหน่งใหม่
ก็คือเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของโรงเรียนแห่งนี้

หลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นก็พาจุ๋มเนี่ยไปแจ้งความ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงไงว่า
สุดท้ายแล้วจุ๋มไปรู้จักทนายเดชาได้ยังไง

แล้วก็บอกว่าแนะนำว่าไปแจ้งความ

ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวกลาง

มันมีอันที่คุณจุ๋มบอกมาบอกว่าเหมือนเหมือน

ไปไปแจ้งความกันเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นคือปล่อยเขาลอยแพร่
คือไอ้ตรงนี้ลอยแพร่เนี่ยเขาคงไม่ได้ลอยแพร่คือคง

ก็คือพอหลังจากไปแจ้งความแล้วเนี่ยแน่นอนในวงในวงสังคมหรือมุมของสังคมเนี่ยก็ออกมาบอกเลยบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยถือว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าในมุมของทนายก็บอกว่าเดินเกมผิดถามว่าเดินเกมผิดตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ยคุณจุ๋มเองเนี่ย
เวลาขึ้นศาลไงเรื่องนี้ต้องขึ้นศาลอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คุณสามารถไปไปพูดได้ว่าตัวเองเนี่ยเคยถูกกระทำ

คือมันเป็นเหตุบรรเทาได้ถูกไหมฮะ

แล้วเพื่อแสดงความจริงใจให้ผู้ปกครองเห็นว่า
เราเนี่ยก็มีเจตนาในการสำนึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งอยู่ดีพอคุณไปแจ้งความทุกอย่างมันเหมือนถูกตัดตอน
มันขาดเลยไงแล้วเธอเองก็รู้สึกว่า

เธอก็เลยกลับลำต้องการที่จะไปถอนแจ้งความเอง
นั่นแหละเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือที่คำว่าลอยแพร่คือณวันนี้

ต่อไปนี้คือแกเป็นทนายที่ปรึกษาทางกฎหมายของทางฝั่งโรงเรียนเท่านั้น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางครูพี่เลี้ยงคนใดคนหนึ่งเท่านั้น
คือไม่เกี่ยวอ่าแกก็ตัดแบบนี้
นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือเรียกว่ามันมีเหตุการณ์รายวันอะ

ที่บอกว่ามีการสำนึกผิดมีคลิปเสียงขอโทษแล้วพี่หนุ่ม

ที่บอกว่ามีคลิปเสียง

ก็คือเรื่องของเรื่องอะคือตัวเธอเองเนี่ย
โทรศัพท์เข้าไปหาทางผู้ปกครอง

แล้วก็กำลังคุยกับนักข่าวพอดีเธอโทรเข้าไป

ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแจ้งความแต่อย่างใด

มันเหมือนแบบมันบีบบังคับเธอไปหมดเลย

สุดท้ายวันนี้เธอก็ออกมาเฉลยความจริงว่า
จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหตุของการบังคับ
แต่เป็นการแนะนำ

เธอก็ขอโทษแต่ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ย

เธอเองเนี่ยได้รับการแนะนำมาแบบนี้

แล้วด้วยความที่เธอเองก็รู้สึกว่าเธอทำให้โรงเรียนเสียหายเหมือนกัน

เพราะคนก็จะมองว่าเธอไม่บริสุทธิ์ใจที่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกโรงเรียนเป็นให้ครูไม่ได้เป็นคนจะฟ้องผู้ปกครองหรอก

คือครูจุ๋มก็บอกว่าใช้คำนั้นไม่ได้

อีกหนึ่งเรื่องก็สรุปกันไป

นางกดโทรศัพท์นางก็เลยไม่ได้ฟังในสิ่งที่ผมพูดไง ใช่ไหม คุณทำอะไรคุณกดอะไร ฉันกำลังคุยกับ
นักสืบ ไม่ใช่นักสืบ นักสืบส่งมาให้ฉันเยอะเยอะเธอ นักสืบก๊อฟ นักสืบส่งหลักฐานอะไร

จากคุณแม่อยู่เพราะว่าเมื่อวานอัปเดตไปแล้วไง

นักสืบฉันคุยกับนักสืบไซเบอร์ของฉันอยู่
นึกออกไหมอืมนะ

เขาออกมาพูด ออกรายการ

ก็คือเขาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นั่นแหละเขาก็ตอบคำถามมา
พอสมควรเช่นว่า
คนก็ถามผู้ชายเนี่ยแก้วไปแล้วใช่ไหม

นางก็ตอบเปล่ายังคุยกันอยู่

แต่มันมีรูปแบบวันนี้มันมีวีดีโอ
เป็นแชทเป็นอะไรหลุดออกมาที่เป็น
ข้อความที่แบบเหมือนเป็นเฟสไทม์

ตอนนั้นก็คือคนที่เขาก็บอกว่ามันลือสะพัดว่า

เหมือนแบบนางยังคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย

นี่นักสืบถามมาให้เหรอ นักสืบถาม

จริงคนคุยก็น่าจะต้องตาม

เขาก็ตอบมาอย่างนั้นนะปรากฏ

คือแค่อยากจะรู้ว่าสุดท้ายคือตอนนี้มีการพูดกัน
พยายามจะบอกกันว่าคือวาดิมจะกลับมาถูกไหม

ปรากฏว่าตอนที่ซาร่าเขาบอกว่าจะแต่งงาน

ถ้าจะแต่ง เพราะจริงเขาบอก

ในประเทศไทยคุณจะต้องตีมันให้ครบ

คุณแม่คุณแม่เอาข้อมูลของทุกที่มา

ขนาดพี่หนุ่มเป็นคนตีแต่พี่หนุ่มไม่เห็นโดนฟ้องเลยนะ

อีกคนเป็นใครนะ พี่เช้า พี่เช้าเช้า

ยินดีด้วยนะที่คุณได้รับเกียรติเป็น ฉันก็ยินดีด้วยนะ
เพราะว่ามันก็ใกล้กันมันมาดูอีกทีว่าสารรับฟ้องหรือเปล่าหนุ่มเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนั้น

นะล่าสุดเนี่ยนะฮะมันก็มีแบบว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็มีคำถามวันนี้ทุกเพจเนี่ยเขาพยายามไปขุดไปค้นกันมาว่า

ผู้ชายอายุยี่สิบสองถูกต้องไหม
ผู้ชายยี่สิบสองเขาบอกว่าซาร่าบอกตอนนี้ยังคบกันอยู่เขาจะกลับมาแต่งงานปีหน้า
แต่ตอนนี้เขาติดสถานการณ์โควิดอยู่เขาว่าอย่างนั้นถูกต้องไหมแองจี้

แล้วเอาแล้วผู้ชายอยู่ไหนเขาถามหาผู้ชายอยู่ไหน
ไทยอยู่ประเทศจีนเขาบอกประเทศไทยอยู่ประเทศจีน
แต่วันนี้มันก็มีแชทออกมาอีกอันหนึ่ง
มีคนเหมือนไปแสดงความยินดีกับนางในไอจี ถูกที่เข้าไปแสดงความ

คือเมื่อวานนี้ทุกคนรู้จักไอจีนางหมดแล้ว นางเป็น นายแบบ ใช่อืม อื
แน่นอนคนไทยชอบแบบว่าแสดงความยินดี
หนึ่งผู้ชายมันหล่อจริง ผู้ชายหน้าเป๊ะ
หล่อแบบนี้ฮะยี่สิบกว่าคนก็ไปแสดงความยินดี

หนุ่มหนุ่มเริ่มเพราะเธอเป็นพิธีกรดีเด่นฉันทุกคนชื่นชมช่วยแปลให้ฉันหน่อย
เออเอาจริงนะทุกวันนี้เนี่ยลูกถามบอกแมวน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไร
นี่อันที่สองขำมากรับมือกับทัวร์ไทยได้หรือเปล่า

ส่วนใหญ่ก็ไปยินดีเรื่องที่แบบว่ามีลูกสาว อะไรอย่างนี้

ซึ่งเขาก็แอบตกใจนะฮะ
แล้วก็มีแผนวิวาตั้งแต่เดือนกุมภาแต่ติดสถานการณ์โควิดต้องเลื่อนไปปีหน้าเนี่ย

พ่อแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของจะแต่งงาน
จากมีการแชทที่วาดิมเนี่ยนะฮะตอบกลับว่าไม่แน่ใจใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่าวะหนุ่ม

เลยตอบไงนี่ไงมันมีข้อความแชทออกมาไม่แน่ใจว่าใช่ลูกของตัวเองหรือเปล่า
ก็ดูสิคนไทยแน่นอนไหมล่ะฉันถึงบอกว่าชาวเน็ตเนี่ย
มีข่าวกำลังคบหากับคริสเตียนจำได้คริสเตียนได้ไหม คริสเตียน
หนู เจ้าหญิงดิสนีย์นี่นี่นี่คริสเตียนนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ อ่าคริสเตียนจำได้เคย
ที่ตอนนั้นน่ะคุณลองดูดีเขาก็บอกว่าคริสเตียน

สวยงามแต่ก็แก้วไปอีก

ฉันจำไม่ได้ว่าที่ไหนแก๊กดอปแดงอะ
ตอนนั้นถ้านับเดือนก็
กับวาดิมแล้วนะ อืม ไม่แต่ทีนี้คือผมกำลังงงไว้แล้ว อืม
ซาร่าคำนึง ไม้เคยพูดเลยนะ อันนี้คือนักสืบฉันเล่าให้ฟัง
ตกลงไมค์พูดหรือใครพูดคุณแม่เอาชัวร์
ไม่เคยพูด นะ วันนี้มึงถอดเทป เพราะเดี๋ยวเขาต้องถอดเทปนะ อุ้ยเอาอีกแล้ว
เมียไม่เหนื่อยอีกเหรอเนี่ย วันนี้นางจะต้องไป นั่งถอดเทปมานะ เหนื่อยสิ ไม่ใช่
ไอ้ที่ว่าถอดเทปเนี่ยหมายถึงถอดเทปเวลาเขาฟ้องคุณ ก็ใช่
วันนี้แองจี้ไปนั่งถอดเทปมา โดนอีกแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ก็ถอดให้เขาแหละ
วันนี้ถอดเทปไปแล้วอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาส่งมามันถูกไหม อืม อืม
คือนั่งเปิดเปิดดูแล้วก็ดูตามที่เขาบรรยายถูกไหม
คงนี้อีกคดีแล้วล่ะ อีหนุ่ม เธอเนี่ยนะงานศพมันจะไม่รู้
อยากจะด่าคำเดิมมันย้ำคิดย้ำทำแต่อย่างเธอเนี่ยมันไม่รู้จะขุดอะไร
มาด่าเธอจริงจริงนะ มันเอามาหยิบคนแก่มีแต่ต้องใส่ชุดขาว ทำไมอะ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
มีความ ไล่เลียงไทม์ไลน์ด้วย นี่ นี่ไทม์ไลน์คุณหนุ่มดูคุณหนุ่มดูถ้าคุณคุณถึงจะได้รู้หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม นี่ฉันมีไทม์ไลน์นี่ฮะคนนี้รู้สึกจะเป็นกราฟิกอยู่ที่ฮอลลีวูดคนแรกเนี่ย สืบ ไปสืบมาเป็นนักเออเป็นแบบว่าเป็นเป็นคนที่เขียนกราฟิกอยู่ที่ฮอลลีวูดเลยล่ะคนแรกคนที่สองเนี่ยก็คือคริสเตียน คนที่สาม ฮะ อ่า อ่า อืม
เหมือนกัน เราจะต้องให้ความเป็นธรรมนึกออกไหมคุณหนุ่มเหมือนที่คุณหนุ่ม สอนฉันไว้ว่า คนเราจะต้องให้ความเป็นธรรม นะเพื่อนไม้เนี่ยเพื่อนเพื่อนซาร่า เพื่อนสาวของ ซาร่าเนี่ยเขาก็ได้แฉออกมาผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าอืม อืมอ่าเข้าใจครับโอเคยังไงเชิญฮะเพื่อนซาร่าเพื่อนซาร่า อ่า
เรื่องไม่รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรมาตลอดสิบตลอดมาเนี่ยเด็กหกขวบเนี่ยหมดไปสิบล้าน
ความจริงตัวเลขไม่ถึงสิบล้านหรอกเพราะค่าเทอมแปดแสนเนี่ยมันเพิ่งปีสุดท้าย
นางก็ว่าอย่างนั้นซึ่งค่าเทอมเด็กอินเตอร์เนี่ยก็ราคานี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ้าวแต่สรุปว่าใครออกล่ะนะถ้าคุณมีปัญหา
แล้วจะย้ายลูกไปเรียนในระบบไทยที่มีคุณภาพก็ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาคุณมาบอกในวันที่โรงเรียนไทยบางที่ก็ปิดรับสมัครไปแล้ว
ส่วนเรื่องค่าคลอดบุตรไม่ถึงสี่แสน
นะและเรื่องเงิน สามหมื่น บาทเนี่ยไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาในตัวผู้หญิงซึ่งตอนแรกเนี่ยไม้ให้เงินจำนวนเท่าไหร่เนี่ยน่าจะรู้อยู่แก่ใจ น่าจะรู้อยู่แก่เรื่องเซ็นรับรองบุตรนะฮะตอนแรกเนี่ยที่เกิดเกิดเรื่องเนี่ยนักข่าวถามไม้ว่ากับหอบขึ้นเขาว่าอย่างนั้น ค่ะ อืม อ่า
สุดท้ายเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าเซ็นรับรองบุตรแล้ว
แต่พอนักข่าวมาถามแม่แม่ก็บอกไม่ได้เซ็นทั้งที่อยากให้เซ็นรับรองบุตรมาตลอด
ความจริงแล้วอันนี้เถียงแทนได้
ครั้งแรกไหมไปขอเพราะตอนนั้นเขาทำทำอยู่ด้วยกัน
ทั้งก๊อฟทั้งไม้ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยไปเซ็นแล้วพี่หนุ่ม
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่ารอลูกอะแล้วเขาก็มาสัมภาษณ์กับคุณอย่างนี้นี่ถูกต้องป่ะ

อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเขาก็บอกว่า
เอาจริงอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกว่าไปอยู่คอนโด
เมื่อก่อนเนี่ยแม็กเวลอยู่คอนโดแซนแบงค์
ที่เด็กพูดในคลิปว่าทำไมเตะออกจากคอนโดอะไรอย่างนี้
คนก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยไปเจอผู้ชายใช่ไหม
ที่อยู่ในห้องนั้นน่ะผู้ชายที่อยู่ในห้องนั้น
ทำให้โกรธเรื่องเจอผู้ชายในคอนโด
วันนี้เพื่อนของซาร่าเขาออกมาโพสต์เถียงกลับนะฮะ
เขาบอกจริงแล้วเป็นแฟนป้าแท้เขาไปช่วยขนของจากคอนโด
หลังจากที่ไม้เชิญให้ฝ่ายหญิงออกมา
แล้วก็พยายามกดดันให้ออกแทบทุกเดือน
แล้วก็ให้ขนออกภายในไม่กี่วัน
ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงอะไรไม่จริงนะครับ
แล้วก็เรื่องการปกครองบุตรร่วมกันยังไม่เคยมีตั้งแต่แรก
แต่ไม้ก็น่าจะรู้ดีว่าตัวเองมีเจตนาอะไรปกครองร่วมกัน
คือเอาจริงแม้มันก็ส่งมาตลอดนั่นแหละ
ส่วนซาร่าเนี่ยไปปาร์ตี้เนี่ยเขาก็ถามว่าไอ้ปาร์ตี้
ซึ่งเมื่อวานซาร่าเขาพูดว่าอ้าวลูกหลับอะไปอยู่กับไปอยู่กับเขาบอกว่าเวลาลูกเขาหลับเขาลูกหลับ
อยู่กับแฟนใหม่เขามีสิทธิ์ที่จะไปอยู่กับแฟนใหม่

เขาก็บอกเลยว่าเราเอาเงินไปเที่ยวหรือเปล่าเอาเงินที่เขาแบบว่าให้ให้มาเนี่ยไปเที่ยวหรือเปล่า
นางก็บอกว่าเขามีโต๊ะอ่ะบางทีไปเที่ยวโต๊ะเขาฟรีซัพพอร์ต
นึกออกไหมหนุ่มเขาเลี้ยงเรา นะบางบางงานฟรีแม้กระทั่งค่าเข้าก็ฟรีนางว่า
การเป็นพ่อแม่ก็ควรมีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองไหมเขาก็ถามอย่างนี้
การที่ไปเที่ยวตอนลูกหลับมันผิดตรงไหนนางก็ว่าอย่างนั้น
สุดท้ายเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสามีภรรยาตีกันขอบคุณค่ะ
อันนั้นคือในมุมแต่ของของคุณไม้เองเขาก็ตัดสินใจแล้วนี่เนาะว่าเขา
เขาถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตนาที่ขอไปตอนแรกเพียงเพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว
แค่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องของลูกในเรื่องต่างด้วย
และที่สำคัญก็แค่อาจจะมีโอกาสพบปะลูกได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
ผมสงสารลูกครับที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ในเมื่อทางฝ่ายคุณแม่ของน้องเลือกที่จะเลือกที่เรียนเองแล้วก็ตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเองโดยไม่ปรึกษาผม
ผมก็ไม่ขอก้าวไก่แล้วก็เคารพการตัดสินใจของพวกเขาวันนี้ผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีของลูกผมเองแล้วก็จะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะเห็นไหม
เขาก็จะอยากอยากให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาเนี่ยไปถึงลูกชายเพียงคนเดียวของผมตอนนี้ขอให้เรื่องทุกอย่างจบเถอะนะครับ
คงเจ็บปวดถ้าโตขึ้นมาแล้วต้องเห็นข่าวอะไรแบบนี้
ท้ายแล้วเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยมันมีคำพูดคำนึงที่คุณซาร่าเคยพูดเอาไว้
ก็เขาก็ยินดี นะเพราะว่าแบบไม้จะได้ทำหน้าที่ของพ่อในตอนนั้น อืม
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่คิดว่าณวันนี้เนี่ย
มันเป็นผลกลับมาทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเสียหาย
ก็คือตัวซาร่าเองเนี่ยนะครับเพราะทุกอย่างมันกลับมาแทงที่เขามาโดนที่เขา
คุณไม้ก็เลยน่าจะตัดสินใจทั้งนั้นก็ในเมื่อทำให้คุณซาร่าเสียหายก็ไม่จ่ายแล้ว
ส่วนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะต้องให้เนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้
แล้วก็ให้ให้ลูก อ่า ตอนโต ก็คือเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ไปก้าวก่ายสิทธิของทางคุณซาร่าอืม เข้าใจได้เลยอันนี้
ว่าหนึ่งเนี่ยฐานะคุณซาร่าเป็นยังไงงานที่จะเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างพอที่จะค่ะ
ซัพพอร์ตได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดู มีคำถามนะมีมีหลายคนแบบมีคำ
ถามข้อนี้ออกมาว่าเอาแล้วคุณซาร่าจะมีเงินเพียงพอที่จะเลี้ยงลูกไหมแล้ว
เงินได้มาจากส่วนไหน อืมนี่แหละ ประมาณแบบนั้น พ่อนางไม่ได้จนนะ พ่อนางก็พอมีป่ะ
อืม นะฮะซึ่งวันนี้ข้อเรียกร้องเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้นะครับ อืมนะ
ข้อเรียกร้องเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่ได้พ่อเลี้ยงเขาไม่ใช่ พ่อที่อยู่ที่นี่เหรอ
ไม่มีไม่มีรู้นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดตอนนั้น
หกข้อน่ะยกเลิกไปหมดแล้วยกเลิกไปแล้วยกเลิกไปแล้วนางก็มี
ที่เราเรียกร้องไปคือเราเลี้ยงลูกมาโดยตลอดเราให้โอกาสฝ่ายชายมาเยี่ยมตลอด
โดยเวลาอบรมสั่งสอนควรจะเป็นอำนาจปกครองของซาร่า
ทางฝั่งชายเนี่ยทำงานที่จีนเป็นหลักนะฮะ
เดือนกลับมาเมืองไทยทีหรืออยู่เมืองไทย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
เจอลูกนิดหน่อยหน่อยเพราะทุกครั้งที่เขากลับมา
เราก็ไม่เคยกีดกันถ้ามีอะไรต้องใช้อำนาจปกครองร่วมกัน
หรือเร่งด่วนต้องเข้าโรงพยาบาลฝ่ายชายอยู่ทางเมืองจีน
จะลำบากนางก็บอกงั้นอ้าว แล้วนายแบบ
ผัวใหม่เดินทางทุกสามเดือนเหรอลูกนะนะครับอ้าวต่อ
เมื่อฝ่ายชายกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาเป็นนักแสดงงานค่อนข้างจะรัดตัวคุณหนุ่มนะครับ
ลักษณะการทำงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไม่มีเวลาเลี้ยงเด็กนะฮะ
สมมุติถ้าเขามีอำนาจปกครองแล้วเอาลูกที่ยังเล็กไปเลี้ยงเองเนี่ย
เด็กอาจจะต้องอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นหลักนางว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งดีกว่าไหมถ้าให้อยู่กับแม่ที่เป็นคนให้กำเนิด เนาะ อืม
เมื่อกี้ยังเพิ่งพูดว่าต้องมีเวลาส่วนตัวไหมหนุ่มนะฮะ
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้อยู่อยู่ร่วมกันฉันสามี
ไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกันซึ่งเวลาใช้อำนาจการปกครองเนี่ย
คนที่ใช้อำนาจปกครองสามารถกำหนดได้ให้ลูกอยู่ที่ไหน
กำหนดถิ่นที่อยู่ได้อันนี้ก็จริงอันนี้เข้าใจนางนะฮะ
และถ้าทั้งคู่เนี่ยใช้อำนาจปกครองร่วมกันทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์ในการตัดสินใจร่วมกัน
และใครจะมีอำนาจในการตัดสินใจเป็นหลักเพราะในทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์ห้าสิบห้าสิบถูกต้องไหม
มีปัญหาแน่นอนเวลาหลักพ่อแม่เลิกกันลูกต้องอยู่ฝ่ายไหน
และต้องยินยอมให้อีกฝ่ายไหนมาเยี่ยมนางก็ว่าอย่างนั้น
วันนี้คุณอ้ำพัชราภาก็ไปในในอินสตาแกรมของไม้อ้ำก็ไปให้กำลังใจพอสมควร
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คือค่าเทอมค่าเรียนพิเศษค่าพี่เลี้ยงค่าคนขับรถ ที่ของทางคุณสา
ซาร่าต้องหาเองแล้ว ซาร่าต้องหาเองหมดเลย
พวกเขาก็ ชัดเจนเพราะเขาเลือกเองอะตามนั้น ต้องการแบบนั้น
คุณซาร่าต้องการแบบนั้นเขาก็ เขาก็คงจะรักลูกเขาน่ะจริง
แต่บาปบุญนะลูกสาวน่ารักจังเลย
น้องเอมิลี่ ก็พี่ดูพ่อมสิ น่ารักมากเลยเนอะ
พ่อคนไหน แล้วพ่อเด็กด้วย
ผู้ชายหล่อมากแล้วแต่เขาอยากรู้จะกลับมาไหมคุณแม่ผู้ชายกลับมาไหม
ปิดการแบบ จะกลับเหรอ ไม่กลับหรอกพี่หนุ่มถ้าสมมติเอาแชทจริงๆก็ขนาดคนไปเม้นในไอจีนางนางยังตอบว่า
ถ้าเกิดเป็นลูกเขาล่ะ ก็ต้องเลี้ยงลูกหรือเปล่า
แต่ก็เด็กเราไปพูดถึงเนี่ยถ้าไปถ้าไปพูดถึงเด็กเยอะเนี่ยเขาจะฟ้องจริงได้นึกออกป่ะ
จริงเนี่ย วาดิมเขาก็โทรปรึกษาไมค์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวกลับมา ในเมื่อข้อมูลเขาอยู่ตรงนี้ ฉันรู้ ผิวดูกระจ่างใสในหนึ่ง

นี่โอ้โหเมื่อกี้มีหลายอย่างน่าใช้มากจริง

อุ้ย ปากเธอก่อน

ไม่ตอบ พอแล้ว นะ คนร้องเรียนเยอะ เนี่ยมา พูด
จากไป แล้วไปได้ยังไง จริง มีอะคุณ
มีคนก็บอกว่า กรุณาอย่าพอแล้วอย่าไปพูดเลยสงสารเด็ก

เริ่มจากใครเริ่มรายการไหนเริ่มต้นก็ต้องรับผิดชอบด้วย

แว้งมาแว้งกลับฉันไม่โกงไงเสมอกันวันนี้

ไม่คือจริงต้องบอกแบบนี้คือมีคนเนี่ยส่งส่งทวิตเตอร์เข้ามา
บอกเออแบบอยากให้หยุดพูดตรงนี้เถอะเพราะว่าสงสารสงสารน้องอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าใจนะผมเป็นพ่อคนผมเข้าใจมากเลย
แต่ก็ต้องย้อนกลับไปบอกให้แม่เขาหยุดพูดก่อน

เราก็ทำหน้าที่อย่างนี้เราจะไม่พูดมันก็คงจะไม่ได้
ถูกไหมฮะอันนี้คือต้องขอประธานอภัย ขอโทษจริง แล้วยิ่งรู้เยอะ
ถ้าสมมุติยิ่งรู้เยอะนะแต่ฉันว่าทุกวันนี้
ถ้าคุณอยากรู้เยอะไม่ต้องมาฟังจากพิธีกรหรอก

เช่นบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเขาจะแต่งงานกันจริงเดือนกุมภาพันธ์

ผู้ชายกลับเดือนมีนาคม
กลับไปกลับบ้านเขาเดือนมีนาคม

มีคนมาเนี่ยไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กมาห้าวัน

ฝืดมีแต่คนช่วยด่าคนเก่า

ในที่สุดภาพที่นางสร้างมา

ชายผู้เป็นพี่เลี้ยง

นี่เห็นไหม เดี๋ยวก็จะมี นี่ไง

อันนี้เขาเตือนมาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่
คุณหนุ่มกัญชัยขึ้นต้นประโยคด้วยว่าขอโทษนะ

หมายว่าเราหรือใครเตรียมตัวค่ะ ไม่เอา ไปดูพายุ พายุ คุณต้องระวัง เอานะ ไปเรื่องของ พายุหน่อย สิบวันเลยนะ
ใช่ต้องระวังเรื่องของน้ำท่วม แล้ววันที่เจ็ด
อะไรเอาไว้นิดนึงอะนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
เขาก็มีโทรสารในราชการของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดกาญจนบุรีเขาบอกด่วนที่สุดเลยถึงสิบสี่หน่วยงาน
โดยระบุว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
ได้ติดตามสภาวะอากาศและปัจจัยเสี่ยงกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีประกาศฉบับที่สองค่ะ
แจ้งว่ายอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางเวียดนามตอนใต้
และจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันที่แปดตุลาคมนี้
รวมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
แล้วก็อ่าวไทยด้วยเนี่ยนะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคใต้
มีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็มีวาตภัยเกิดขึ้นบางพื้นที่
ซึ่งปริมาณฝนสะสมอาจทำให้เกิดสถานการณ์อุทธกภัย
โดยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงเก้าตุลาคม
ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุที่จะเข้ามา
เพราะเขาบอกว่าอาจจะมีผลที่ทำให้น้ำท่วมฉับพลัน
มีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขัง
ก็อยากจะให้ทางอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการดังนี้
มีการแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ประชาชนต้องติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ
แล้วก็ข่าวสารจากทางราชการด้วย
สองก็คือจะมีการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์จากปัจจัยต่าง
ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศปริมาณฝน
แล้วก็ปัจจัยสภาพความเสี่ยงในพื้นที่
เพื่อที่จะประสานแล้วก็บูรณาการของหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาภาคเอกชน
ก็ต้องเข้ามาเตรียมพร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้

ส่วนสามก็คือมีอำเภอแจ้งเทศบาลตำบล
ก็คือเอาง่ายคือมีการประกาศสั่งการออกไป

อบพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงอะไรแบบอย่างนี้
เขาก็กลัวกันว่าอาจจะมีแบบว่าอุทธกภัยแบบเฉียบพลัน
อาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งช่วงนี้นะคะ

คุณเปิ้ลไอรินวิจารณ์คนจุดประทัดไอ้ไข่
ล่นไหมคนจุดประทัดไอ้ไข่เนี่ยเท่าไหร่
ถ้าสมมุติวันหนึ่งล้านนัดมันเท่าไหร่เจ็ดหมื่นบาท
แล้ววันหนึ่งคนจุดสักสิบล้านนัด

เอานุ่ม
อิจฉามาก อิจฉาใครคะอิจฉาคุณเปิ้ลเหรอคะ
เขาไปชอบเด็กแฝดที่คุณแจ็คส่งรูปเข้ามา

แจ๊คเขาก็รู้ใจเนอะดูสิ
แจ็คเขาก็รู้ใจ คุณเปิ้ลไอรินหน่อยสิเพื่อนสนิทคุณ

มันเป็นกระแสที่แบบว่าทั่วฟ้าเมืองไทยขนาดนี้นะครับ

นะฮะเขาบอกว่าได้โพสต์ภาพกลุ่มควันใหญ่จากการจุดประทัดนะฮะ

จริงตอนแรกนึกว่าโห
นึกว่ามีแบบอะไรอยู่มึงนึกว่าทำเอฟเฟคอยู่ข้างหลัง

นางก็บอกว่าเนี่ยระบุว่าประเทศไทยเนี่ย

ตาไข่เป็นเทพเทวาอารักษ์ปกปักรักษาเมือง
ท่านจะปิติยินดีต่อมลพิษเสียงและควัน

แต่มันก็เป็นการเสริมอาชีพให้กับคนแถวนั้นนะ

มีสองมุมจริงอันนี้บนยาเอ่อ
บนอย่างอื่นเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจบ้านเรา
หรือเป็นสร้างทานบารมีแก่คนจนคนทุกข์ยากดีกว่าไหมคะ
การได้รับการจัดอันดับต้นของโลกว่าประเทศ
ที่มีฝุ่นควันพิษในอากาศ
ไม่ตระหนักอีกหรือว่าประเทศจีนเนี่ยหลังจากปลอดโควิดเนี่ย

ไม่กี่วันบุปกรรมนั้นนะฮะทำให้โรคกลับมาระบาดหนักกว่าเดิม
แค่พวกเราเนี่ยได้รับบทลงโทษจากธรรมชาติ

ผมกำลังดูอยู่ว่าควันนี้เป็นรูปไอ้ไข่หรือเปล่า

จนไม่สามารถสูบอากาศบริสุทธิ์ทุกวันนี้อีกหน่อยเขาบอก

แต่วันหนึ่งคนก็จุดกันหลายล้านนัดจริง
ใช่ก็อย่างที่บอกกับสิบล้านคุณก็ห้าล้านแล้วล่ะ กะละแมก็ประ อ้าวหนุ่มแล้วกะละแมล่ะเธอ
มาณสักสิบห้า สิบห้าล้านบวกเข้าไป เนาะ คนจุดเยอะจริง แต่ก็ไอ้ไข่ชอบหรือเปล่าเธอ ไม่รู้ ไอ้ไข่เหม็นหรือเปล่า เหม็นควันหรือเปล่า หรือหรือทำอย่างอื่นได้ไหมคุณแม่ ก็ซื้อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของเล่นเนาะ ของเล่นก็เยอะไก่ก็เยอะ นางชอบไก่ ของเล่นก็เยอะโอ้ยพี่หนุ่มไก่เต็มไปหมดไก่เต็มไปหมดคือเอาเงี้ยคือ
ไข่ไม่รู้จะเลือกเล่นตัวไหนอะ ไก่อะเยอะเหลือเกิน ก็ใช่ไงแต่ว่าเขามีการเอาไปถมทำอะไรกันด้วยนะใช่ไหม ได้ที่ก็เคยมีเขาทำ แต่เขาก็ห่วงของเขาเธอ ถมไม่ได้

เอาเอาแบบไม่ใช่ไก่ล่ะแต่มีน้ำดงน้ำแดงด้วยนะชุดทหารไง ถ้าเป็นฉัน ฉันแบบว่า ใครแก้บนด้วยการเป็นแบบ มีทุกอย่าง
มื้ออาหารกลางวันเด็กไม่ได้โลกสวยนะ ไข่มันเป็นไก่ไอ้ไข่มันเป็นเด็กเนาะ เออไปช่วยอะไรที่มันเกิดประโยชน์ เหมือนกัน
ที่เป็นเด็กดีกว่าไหมวะ ฉันไม่ค่อยโลกสวยแต่แบบ แต่เรา อืม ดี แม่พระ แม่พระ ไม่บางทีอะฉันก็ต้องสร้างภาพเหมือนเธอเพราะเธอมีโอกาสสร้างภาพ
ทุกเช้าทุกบ่าย แต่อย่างฉันเออ แต่อย่างฉันไม่ค่อย มีโอกาส สร้างภาพเพราะอะไรกัน สวัสดีครับนั่งตัวตรงว่ะนึกออกป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ทางนี้ ทำไงทางนี้ผมทำไงสวัสดีครับ
ฉันมีโอกาสสร้างภาพฉันไม่ค่อยมีโอกาสสร้างภาพ

ของฉันโดนรายการอมหิตเช้ายันเย็นไงเธอ

รายการมันสร้างใช่ไหมอย่างนั้น พักแป๊บนึงดี
กว่าค่ะคุณผู้ชม คุณนี่กินนี่หน่อย

เนี่ยพี่พูดอะไรกันหนูอยากรู้บ้าง

นะอืมเอามาเอาสักข่าวคุณแองทองผสมคุณ
คุณแอนเขาก็เตือนคนเอารูปเขาไปแอบอ้าง

นำชื่อแล้วก็รูปไปแอบอ้างโดยภาระการ

ขอให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อแล้วก็กำลังดำเนินทางกฎหมายกับเว็บดังกล่าวด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณแอนก็เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีฝ่ายที่ดูแล
ถ้าเขายังไม่เลิกที่จะทำให้คนเข้าใจผิดเราก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนให้ถูกต้อง
ซึ่งก็มีการตักเตือนไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้คนเอาชื่อแอนไปใช้
เพราะไม่รู้ว่าเขาเอาไปอ้างอะไรและถูกต้องหรือเปล่า
อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่มีสิทธิ์เอาชื่อใครไปทำอะไรทั้งนั้น
คือดันไปบอกเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบ
เหมือนแบบเอาไปขายอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้

เออแต่ว่าดันเป็นแบบว่ารูปพี่แอนขึ้นมาอยู่ในแอดของเขาเลย
น่าจะมีการนำเสนอรางวัลสาขา

สาขาเฉลยชื่อย่อยอดเยี่ยม
สารนี่ รายการสอยอดเยี่ยมไงมดดำ

มันจะเรียกว่ารายการสอยิ่งกว่า

อีรายการกลางวันที่เอาคนมานั่งนั่งนั่งนั่งเขาเรียกว่ารายการ อะไร ไปละ อะอะ ไปไปไป เวลาหมด

ยังยังเหลืออีกครึ่งนาทีพูดขึ้นไป
นี่คุณคุณคืนเวลาเขาบ้าง
คุณเกินเวลาของคุณอุ๋ยกับคุณมิ้วเข้ามาตั้งทุกวันเลยนะ

ยี่สิบวิพูดไปอ่านข่าวอ่านข่าว
หมดแล้วนี่เอาขึ้นติดต่อโฆษณา
สรุปทั้งคุณไม้กับคุณวาดิมคุยกันใช่ไหมคะ

นี่ทวิตเตอร์ถล่มหมด นี่ถล่มแล้วเนี่ยเขาพี่หนุ่มไม่ยอมพูดเนี่ย
สวัสดีครับ คุยกันไหมคะตกลงคุยกันนะคะ